แต่ว่าวันนี้เนี่ยวันนี้มันมีเรื่องความเชื่อนะครับ ถ้าเป็นเพลงพี่อ่ำอมรินทร์เขาบอกลอยกระทงวันสงกรานต์นะเป็นเรื่องของเพลง
แต่ลอยกระทงปีนี้มันจะมีจันทรุปราคา หลายคนบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องดีเนี่ย ต้องออกไปอาบแสงจันทร์ ใช่ ค่ะ อืม
บางอาจารย์บอกอย่าชนะ อย่าชนะ มันจะซวยนะอย่าไปเอาเอาล่ะทำยังไงล่ะครับคุณผู้ชมอ้าวเหรอไม่ได้
วันนี้เรารวบรวมมาให้คุณได้ตัดสินใจ ความเชื่อนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเปิดตำราเล่มไหนฮะมาทำนายคุณผู้ชมฮะ
เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาสำหรับใครที่ยังมีคำถามในใจว่าไอ้จันทรุปราคาวันลอยกระทงเนี่ย
จะสามารถอาบน้ำเพ็ญได้หรือเปล่า เพราะตามความเชื่อโบราณเนี่ยนอกจากการลอยกระทงแล้ว
คนถือว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยนะฮะ เป็นประการประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญ
เสน่ห์จากแสงจันทร์เพิ่มภูมิมงคลเสริมโชคลาภให้กับตัวเองครับ
เอาอาจารย์แรกก่อนนะ อาจารย์แรกก่อนนะ หมอช้างทศพรศรีตุลาครับ ค่ะ
ระบุว่า วันลอยกระทงปีนี้ เป็นฤกษ์ ถือเป็นฤกษ์ปุระนมี ที่ขลังที่สุด
เหมาะสำหรับประกอบพิธีขอพรพระจันทร์ครับ ทำน้ำมนต์หรือว่าอาบแสงจันทร์
เป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมโชคลาภเงินทองเสริมมงคลให้แก่ชีวิต
เพราะว่าพระราหูมีพลังอำนาจในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ
สอดคล้องกับหมอบอยหมอบอยเคลียร์ชัดนักพยากรอีกคนนึง
ระบุว่า ราหูอมจันทร์ในคืนวันลอยกระทงปีนี้
เป็นวันดับเบิ้ลเฮงดับเบิ้ลโชคดีครับ
หากได้อาบแสงจันทร์ในคืนนี้ละดอมเอ๋ย
ไปหาที่ให้เหมาะนะแล้วก็อาบให้ทั่วดอมต้องถอดถอดออกให้หมด
มันจะได้ทั่วทั้งตัว ให้มันเหลือไว้ซะหน่อยไหม
จะช่วยเพิ่มเสน่ห์นี่เราไม่รู้อะไรอีกแล้ว

โดนไม่ได้โดนตรงไหนมีเสน่ห์ตรงนั้น
ทุกวันนี้เสน่ห์ก็ไก่กองอยู่แล้วนะ
วันศุกร์ก็ทักครับทักครับ
หากได้อาบแสงจันทร์ในคืนนี้ช่วยเพิ่มเสน่ห์โชคลาภ
Up level ให้เฉิดฉายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เออ อาจเป็นนาทีทองนะ ไปอาบน้ำเพ็ญเสริมดวงพร้อมนะฮะ คาถาบูชาดาวจันทร์หรือเทพพระจันทร์นะครับ
เพื่อเป็นพลังหนุนเสน่ห์เพิ่มทวี
โชคลาภจัดหนักจัดเต็มให้ทั้งหมดหกราศีนี้
ได้แก่เมษตุลกันสิงห์กรกฎกุม
เมื่อกี้หมอช้างกับหมอบอยใช่ไหม
ตรงกันข้ามเลยนะต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อาจารย์คาทาชินบัญชร ค่ะ
อาจารย์คาทาชินบัญชรท่านบอกว่า
เตือนเลยนะจันทรุปราคาเต็มดวงในวันลอยกระทง
เชื่อว่าไม่เป็นมงคลครับ

ไม่แนะนำให้ทำพิธีมงคลต่างด้วย

เช่นการทำพิธีพุทธาพิเศษหรือเทวาพิเศษ
รวมถึงการอาบน้ำเพ็ญด้วยนะ
เพราะช่วงเวลาที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง
ตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
นาทีนี้นะอาถรรพ์อุบาท
อาถรรพ์อุบาตห้ามอาบแสง

ช่วงเวลาเกิดจันทคาตนั่นแหละ

หรือว่าลอยก่อนล่วงหน้าจะดีที่สุด
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการโดนพลังราหู

แต่คุณผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งโน้น
ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมพิจารณาตัดสินใจ

แต่ละคนอาจจะมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน